วงการหนังไทยของเราต้องบอกว่ากลับมาคึกคักอีกครั้งกันหนึ่งแล้วนะคะ

สวัสดีค่ะวันนี้มาติดตามข่าวบันเทิงกับพลอยพิมรจิตกันนะคะ
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าวงการหนังไทยของเรากลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว

ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีของวงการหนังไทย
เพราะว่าสามารถทำรายได้ทะยานสู่สามร้อยล้านบาทแล้วค่ะ
สร้างสีสันให้กับวงการภาพยนตร์ไทยอีกครั้งนะคะ
ผลงานการควบคุมการผลิตของพจน์อานนท์นะคะ
ที่มีนักทัพนักแสดงอย่างแจ๊สชวนชื่นแพทย์นับประพาตุ๊กกี้สุดารัฐ
และนักแสดงหน้าใหม่อีกมากมายที่มาถ่ายทอดเรื่องราวสุดฮาค่ะ
จนตอนนี้ภาพยนตร์คอมมาดี้ชื่อดังนะคะ
สร้างรายได้รวมทั่วประเทศทะยานสู่ สามร้อย ล้านบาทแล้ว
ซึ่งคุณพศอานนท์ก็ดีใจค่ะนำทีมนักแสดงร่วมกันจัดปาร์ตี้ฉลองความสำเร็จ
และเปิดใจว่าแฮปปี้ที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด
พร้อมกับเดานะคะว่าที่ถูกใจคนดูเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า
เรื่องพระแล้วก็เรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องใกล้ตัวคนไทย
อีกทั้งยังมีแรงหนุนจากการทำการตลาดที่ตัวเองดูแลอย่างเต็มที่
ก่อนจะฝากให้คอหนังอารมณ์ดีที่ยังไม่ได้ดูไปติดตามความสนุกกันได้ค่ะ
ทั่วประเทศนะครับ เฉพาะของเครือเมเจอร์ก็ สองร้อย กว่าล้าน แล้วก็เฉพาะของเครือ เอส เอฟ เพราะโรงหนังเรา
มีสองเครือก็ประมาณร้อยกว่าล้านก็รวมแล้วประมาณเกือบสามร้อยล้านนิดๆแต่กรุงเทพตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ขอบคุณแฟนๆที่ที่มาดูกันนะครับ เกินเกินคาดมาก
เลยครับเพราะว่าทีแรกคิดว่าได้สักเจ็ดสิบแปดสิบก็โอเคแล้วที่ถูกใจคนดูเพราะว่าคนดู ใกล้ชิดกับพระนะฮะเป็นเรื่องใกล้ตัวครับผม
มันเป็นทั้งสองอย่างรวมกันนะครับการตลาดระวังมาอย่างดีเลย
โดยเฉพาะเราเริ่มจากเพลงก่อนนะครับแล้วก็เราได้ค่ายหนังที่ดีอย่างเมเจอร์
คิดว่าคำด่าของเขาก็เป็นคำชมแล้วกันทำให้ทำให้คนพูดถึงอยากฝากด้วยให้มาดูกัน
ถ้าถามหาสาระมีแน่นอนนะครับไปดูกันได้เลย
นอกจากจะได้รับการตอบรับดีจากแฟนหนังบ้านเราแล้วนะคะ
โดยมีคิวลงโรงฉายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ที่กัมพูชาค่ะ
โอ้โหก็ดูนักแสดงแต่ละคนสิคะจะไม่หาได้ยังไง
แจ๊สชวนชื่นตุ๊กกี้อย่างนี้แพทย์นับประพาอย่างนี้

ถูกแล้วก็ก่อนหน้านี้แจ๊สเขาก็เป็นข่าวเป็นคราวเยอะ

แล้วก็ข่าว ดัง ถูก ค่ะ มิวสิกวิดีโอเพลงของเขาเพลงยับ แม่ตอนนี้ก็หายไปแล้วไม่มีแล้ว นะคะ